คุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่าไม่ไหวบอกไหวใช่ไหม
แต่นี่ชาวบ้านที่ปากช่องโคราชเขาบอกว่า
ไม่ไหวจะให้พูดว่าไหวต่อไปได้ยังไง
น้ำมันท่วมอุโมงลอดใต้มอเตอร์เวย์
แล้วคุณเคยท่วมสูงนะสองเมตร

ดังนั้นพอไม่ไหวแบบนี้ก็เลยร้องมาในไทยรัฐช่วยด้วยค่ะ

ไทย รัฐ ช่วย ด้วย ไทยรัฐช่วยด้วย
ถ้าไม่บอกว่าเป็นถนนอุโมงให้ชาวบ้านใช้สัญจร
ก็นึกว่าเป็นอุโมงส่งน้ำล่ะค่ะ
จุดนี้คืออุโมงค์ลอดใต้ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือมอเตอร์เวย์
ช่วงตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
เมื่อมอเตอร์เวย์สร้างผ่ากลางหมู่บ้าน
กรมทางหลวงก็ต้องสร้างอุโมงให้ชาวบ้านได้สัญจรอย่างสะดวก
เพราะชาวบ้านต้องข้ามฝั่งไปดูแลไร่ดูแลสวน
บางคนต้องใช้อุโมงนี้ข้ามไปทำงานหรือไปเรียนฝั่งนู้น
อยู่อย่างเงี้ย ไม่ยอมไม่ยอมแห้งเลยมันก็ขังอยู่บนถนนอย่างเงี้ยแหละค่ะเนี่ยความเดือดร้อนของชาวบ้านหมู่เจ็ดค่ะกลายเป็นทะไอ หมู่สองหมู่ตัดขาดกันเลยเนี่ย อุโมงค์แบบนี้มีอยู่สามจุดในตำบลกลางดง
เปิดใช้มาแล้วสี่เดือนน้ำไม่เคยแห้ง
ยิ่งช่วงฝนตกหนักน้ำที่มาจากถนนในหมู่บ้าน
พัดพาเอาดินโครนไหลลงมารวมกันในอุโมง
กลายเป็นโครนเต็มถนน

ก็คือสัญจรที่ใช้เส้นทางนี้ประจำ
รถยนต์ผ่านไปได้แต่ว่าก็ลำบากหน่อยนะคะ

เพราะว่าดินโคนมันจะอยู่สูง
แล้วพอฝนตกดินโคนมันจะสไลด์ลงมา
ทำให้มอเตอร์ไซค์ขับยากมากเพราะติดดินโคน
ทำให้ชาวบ้านที่ใช้เส้นทางนี้ประจำอะ
ต้องเดินลุยน้ำลุยโคนนะคะก็ลำบากมาก
น้ำขังห้าสิบเซนติเมตรคือช่วงฝนน้อย
แต่ถ้าฝนตกหนักบางครั้งน้ำในอุโมงค์ท่วมถึงสองเมตร
ชาวบ้านตำบลกลางดงบอกแล้วเราจะไม่ทน
ขอร้องผ่านไทยรัฐทีวีก่อน
แต่ถ้ายังไม่ได้รับการแก้ไข
จะร้องเรียนให้ถึงกระทรวงคมนาคมเจ้าของโครงการ
ให้ได้รู้ว่าชาวบ้านเดือดร้อนแค่ไหน